มาดูความคืบหน้าอีกหนึ่งคดีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาช่วงปลายปลายเดือน
แต่เป็นเหตุการณ์ที่เชื่อว่าคุณผู้ชมก็จะถามคำถามเดิมว่า
ทำไมปืนมันหาง่ายกันจัง
พอมีปืนแล้วก็นำมาซึ่งเหตุร้ายเสมอเลยนะคะ
อันนี้คนร้ายไปซื้อปืนอากาศราคาเนี่ย แปดพัน บาท
แล้วก็มาก่อเหตุค่ะคือคนร้ายนะคะไปใช้ปืนอากาศยิงเซียนไก่ชนและนักเลงวัวลาน
เสียชีวิตที่หน้าบ้านพักในจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา จับตัวคนร้ายได้แล้วนะคะ
เป็นเพื่อนกันด้วยค่ะจริงแล้วเนี่ยแต่ว่ามีปัญหาเรื่องของหนี้สินแล้วก็เป็นประเด็นชู้สาวด้วยนะคะ
ตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบุรีคุมตัวนายสมพรแตงพลับอายุ สามสิบเจ็ด ปี หรือเตี้ยดอนยาง
นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะเพราะว่านายสมพรคนนี้ใช้ปืนอาก้านะคะ
ยิงนายคมสันแจ่มจำรัดอายุ สามสิบสาม ปีเสียชีวิต เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
ไปยิงเขาหน้าบ้านเลยค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีตำรวจเขาออกหมายจับแล้วก็จับกลุ่มตัวได้
จับนายสมพรได้ที่บ้านในอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะคะนายสมพรก็เลยสารภาพว่าไปซื้อปืนมา
ไปหาปืนกันมาง่ายๆอาก้าหนึ่งกระบอก แปดพัน บาทค่ะพอซื้อปืนมาได้แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์
เอาปืนอาก้าเนี่ยไปดักซุ่มอยู่หลังบ้าน พอนายคมสรรขี่รถจักรยานยนต์มาจอดหน้าบ้าน
ยืนคุยโทรศัพท์อยู่หน้าบ้านเท่านั้นแหละนายสมพรฉวยโอกาสใช้ปืนอากาศยิงไปสามนัด
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็สุดท้ายไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาล
ตำรวจไปตรวจที่เกิดเหตุพบยาบ้า สามหมื่น เม็ดตกอยู่ใกล้ๆกับรถจักรยานยนต์ของผู้เสียชีวิตด้วย
ก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ส่วนสาเหตุที่นายสมพรก่อเหตุนี้นายสมพรสารภาพว่ามันเป็นเรื่องหนี้สินค่ะ
เคยฝากเงินกับผู้เสียชีวิตให้ไปซื้อวัวแต่พอทวงถามหลายครั้งยังไม่ได้วัวสักที
ก็เลยเดือดร้อนเพราะเขาเป็นแบบเล่นวัวลานกัน
เป็นการละเล่นพื้นบ้านเป็นกีฬาพื้นบ้านแข่งแบบพละกำลังของวัวกันเนี่ยนะคะ
เขาเรียกกันว่าเป็นนักเลงวัวหลานเนี่ยค่ะฝากซื้อวัวแต่ไม่ได้วัวสักที
แล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องหนี้สินอย่างเดียวมีเรื่องชู้สาวด้วย
เขาอ้างว่าผู้เสียชีวิตไปเกี่ยวพันกับภรรยาเขาเอง ครับ
พลตำรวจตรีธนาชูวงศ์รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ก็เลยบอกว่าหลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสืบสวนสอบสวนหาตัวมือปืน
แล้วก็ตั้งประเด็นสังหารเอาไว้สามเรื่อง
เรื่องแรกเรื่องของความขัดแย้งในยาเสพติด
เพราะว่าไปที่จุดเกิดเหตุเจอยาบ้าด้วยไงคะ

เรื่องแรกเนี่ยยาเสพติดเรื่องที่สองเรื่องหนี้สิน

คำให้การของนายสมพรผู้ต้องหาตำรวจบอกว่ายังไม่เชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยวต้องสืบสวนสอบสวนหาสาเหตุที่ชัดเจนอีกครั้ง
ก็ทำแผนประกอบคำรับสารภาพไปเรียบร้อยนะคะ
ก็แจ้งข้อหาไปสามข้อหานักเลย
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนามีอาวุธปืนสงครามไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และนำอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตค่ะ
ส่วนทางด้านของนายคมสรรผู้เสียชีวิตแล้วก็นายสมพรผู้ต้องหา
อย่างที่บอกไปเป็นทั้งเซียนไก่ชนเป็นทั้งนักเลงวัวลาน

นอกจากนี้เมื่อปีห้าสี่นายคมสรรเนี่ยเคยถูกตำรวจชุดสืบสวน
วางแผนล่อซื้อยาเสพติดมาแล้วนะจับกลุ่มตัวได้พร้อมของกลางยาบ้า
ตอนนั้นเนี่ยได้ของกลางหนึ่งร้อยหกสิบแปดเมตรถูกดำเนินคดีแล้วก็หลังพ้นออกมา
อาศัยอยู่บ้านหลังที่ก่อเหตุก่อนที่จะถูกฆ่าในที่สุด